มกราคมได้พตีมุรติ

ความรักมีความสุข เอาจะบอกนะว่าเดือนมกราคมเนี่ยเขาได้แบบว่าเรื่องความรักตลอดเลยเนาะแล้วก็ดีจ

ตัดสินใจในเรื่องงาน ต้องตัดสินใจ อ๋อเรื่องงาน
เปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นเกี่ยวกับงานใหม่มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จ

นี่หมายความว่าบริวารจะทำเรื่องปวดหัวมาให้

ง่าย หลงคนหล่อหลงคนสวยหลงคนดี

กลายเป็นเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความหลง
เพราะฉะนั้นมีสติรู้ไว้ สติ

การงานการเงินดีมากอย่างน่าประหลาดใจ

อ้าวแล้วทำไมการเงินการงานดีอะคะอาจารย์
ดีเพราะว่าพอปวดหัวเสร็จเราเลยต้องทำเอง
อ๋อ ลงไปใส่ สุดท้ายตัวเราเองเนี่ย ไปลงรายละเอียด
เราเลยรู้อ๋อไอ้นี่ถูกไอ้นี่ผิดไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่ข้อเสียเราก็แก้
ก็กลายเป็นต้องปรับปรุงเพราะหลงไว้ใจคนอื่นมานาน

บางครั้งในข้อดีก็มีข้อเสียข้อเสียก็มีข้อดี

การเงินการงานเขาก็เลยดีเลยเน
หลงคิดว่าอภิสติไม่ดีจริงแล้วไม่ดีทุกคน
หรือว่าอาจารย์จะเว้นคุณแม่

ต่อไปเลยสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมค่ะ

ถูกต้องเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนมีนา
จิตใจงดงามเก๋ไก่เป็นคนขี้เล่นน่ารักเจ้าเส
ไม่ใช่เรา แม่แม่แม่เมษาแม่ แล้วต่อไปจะมีความสุขดี
เด่นที่สุดเลยคืออาชีพเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่ม งานบันเทิง ธุรกิจบริการต่าง
เด่นมากแล้วก็ของสวยงามธุรกิจเสื้อผ้าหน้าผมเก๋ไก่มากเครื่องประดับเครื่องสำอาง
โอ้ดีใจด้วย ความรักเขาล่ะคะ ดีมาตลอดนะเดือนมีนาคม
ความรักของเขาจะมีความสุขสดชื่น

หมายถึงว่าแฟนน่ารักตัวเขาก็น่ารัก

อย่าคิดมากเท่านั้นเอง
รามครองราช

ก็แปลว่าเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศ

งานที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาดีมาก

ขายภาษณะยานพานะต่างดีมาก

และงานด้านต่างประเทศทุกอย่างเอกสารทั้งอย่างดีหมด
ยานไงแม่ขายเลยดี

ไม่เพราะว่าเป็นคนรู้จักกันแล้วก็ลดราคาให้

แต่นี่มันก็ต้องอย่างที่บอกว่ามันต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้ว

แต่ถ้าเราไม่ได้เกี่ยวกับทำอาชีพอย่างที่พูดมาล่ะคะ
ไม่เป็นไรก็แปลว่าธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยจะมีเกณฑ์รายรับหรือการเงินที่ดีเลิศนะครับ

ความรักของเขาเหรอ
เขาจะได้แฟนต่างชาติต่างภาษา

ทำเป็นเล่นไป โอเคนี่

แม่อะไรก็ได้ที่พูดต่างภาษาจากเราอะใช้หมดเลย

เดือนมิถุนาได้เจ็ดเหรียญแล้วก็เก้าถ้วยฝ่าพงไพร
ความรักบางครั้งมันก็ต้องการการพิสูจน์
ส่วนที่พิสูจน์ทำให้ว่าเราจะฝ่าฟันวิกฤตต่างไปด้วยกันไหม
อันนี้ก็ดีวานอนถมทะเลในเรื่องการเงินอย่าเพิ่งลงทุน
ลงทุนแล้วปรากฏว่าไม่ได้อย่างที่ ทั้งเรื่องหุ้นเรื่องทองคำเรื่องอะไรเนี่ย จม
เรียกว่าบางคนเขาได้กำไรแต่เราจะเข้าไปในเขาเรียกว่าผิดจังหวะ
เขาบอกให้เราซื้อเราอุตส่าห์จะซื้อห่างกันห้านาทีมันลงแล้ว

ต้องดูให้รอบเพราะแต่งงานประจำเลิศมาก
และคนที่มีครอบครัวแล้วดีมาก

จะเป็นการเขาเรียกว่าพิสูจน์ความรักแท้
จะได้เห็นใจคนรักก็เวลานี้แหละจ้ะ
เวลาเราลำบากเราจะรู้คนรักอยู่กับเราไหม

เป็นแมนไหมเออ
เป็นแมนไหมแบบว่า ปกป้องเราหรือเปล่าไม่ใช่พอ ปกป้องไหม

ไม่ใช่ครับไอ้เงาข้างหลังนี้ไม่ใช่ผม
ตอนนี้หายหัวนะเออคนประเภทนี้
แต่อย่างว่าล่ะเรายังเหลืออีกสองเดือน

เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่านุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองช่วงหน้าค่ะ เอาอีกแล้วเนี่ย เขาเอง
แม่บ้านประจันบาน